กลับมาตอนนี้มาดูเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ
สำหรับการเยียวยาจากมาตรการโควิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เช็คเลยนะคะวันนี้ทางสำนักงานประกันสังคม
จะมีการโอนเงินเยียวยาแก่ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม
ที่ได้รับผลกระทบใน สิบ พื้นที่นะคะ สิบ จังหวัดควบคุมสูงสุด
วันละ หนึ่ง ล้านบัญชีนะคะ เป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
นายจ้างจะได้รับการเยียวยาตามจำนวนลูกจ้างหัวละ สามพัน บาทสูงสุด
ลูกจ้างไม่เกินสองร้อยคนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นค่ะ
แจ้งบอกว่าผู้ประกันตนนะคะถ้าใครได้รับเงินก่อน
ก็ขอแสดงความดีใจด้วยใครยังไม่ได้ต้องรอกันหน่อย
เพราะว่าจะมีการโอนเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกสิงหาคมนะคะ
ก็จะเป็นการโอนตามลำดับเลขที่บัตรประชาชนนะคะนี่ทีมงานเราทำขึ้นมาให้ดูหน้าจอ
ค่อยไล่ไปนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะจะเป็นสาม สามล็อตด้วยกัน
วันที่สี่วันที่ห้าแล้วก็วันที่หกนะคะจะค่อยๆไล่ไปตามหมายเลขบัตรประชาชนของท่านนะคะ
ขณะที่เฟสที่สองนะคะมาตราสามสิบสามรับ สองพันห้าร้อย บาท
ก็จะเป็นการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดควบคุมสูงสุดในวันที่ เก้า สิงหาคมก็คือ
ฉะเชิงเซาชนบุรีและพระนครศรีอยุธยานะคะ

ส่วนเฟสสามนะคะมสามสิบเก้า สี่สิบ รับ ห้าพัน บาทนะคะ
โอนเงินเยียวยาแก่ผู้ได้รับผลกระทบ
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบสาม จังหวัด
ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดค่ะ
เฟสที่สี่จะมีสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มมสามสิบสามรับเงิน สองพันห้าร้อย บาท
ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดควบคุมสูงสุด ซึ่งอันนี้จะโอนในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ มสามสิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบ รับ ห้าพัน บาท
ก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบ สิบหก จังหวัดจากคำสั่งที่ได้มีการประกาศไปนะคะ
ผู้ประกันตนทุกรายไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า หรือว่า
ตรา สี่สิบ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบสถานะการเป็นผู้ประกันตนด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ
หรือถ้าเกิดว่าสงสัยเนี่ยนะคะก็จะมีสายด่วนนะคะของประกันสังคมก็คือ หนึ่งห้า
อันนี้เขาก็จะให้บริการไม่เว้นวันหยุดตลอด ราชการนะคะโทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ